คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะคะ

อิโต้ไปเที่ยววิ่งไล่ฟันคนในชายภูมิ
คนก็หนีตายกันแต่สุดท้ายเคราะห์ร้ายไปตกอยู่ที่
แม่ลูกอ่อนแล้วก็เด็กทารกวัยสี่เดือนนะคะ

โดนฟันหลังเข้าไปห้าแผลฟันหัวอีกสามแผลฟันแขนเข้าไปอีก ลูกก็โดน
อาการสาหัสส่วนเด็กทารกในเปรย์ค่ะ
เปรย์ขาดแบบนี้เลยแล้วก็มีเลือดอาบเลย
เพราะว่าเด็กเนี่ยถูกฟันเข้าที่หน้ากับหัวค่ะ

ล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้ว
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
หมู่บ้านปากห้วยเดือในตำบลคูเมืองค่ะ
คลุ้มคลั่งคนหนึ่งเอาอิโต้ไล่ฟันคนบาดเจ็บไปสามราย
อย่างที่บอกแม่ลูกอ่อนเนี่ยชื่อว่านางประครองประคองจันทรานะคะ
อายุสามสิบสามปีถูกมีดฟันที่หลังห้าแผล
หัวสามแผลแล้วก็แขนซ้ายอีกสองแผลอาการสาหัส

โดนฟันเข้าที่หน้าแล้วก็ศีรษะอาการสาหัส
มีผู้ชายอีกหนึ่งคนค่ะถูกฟันเข้าที่ซี่โครงได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
คนก่อเหตุชื่อว่านายวิญญาลาโสพันธ์อายุสี่สิบหกปี
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการทางจิตประสาทด้วย

พอก่อเหตุเสร็จก็ขับรถกระบะหลบหนีขึ้นไปบนภูแลนคา
ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ตำรวจก็ไล่ล่าตัวเลยนะคะจนล่าสุด
ปิดล้อมและจับตัวมาได้บนเขาภูแลนคานั่นแหละค่ะ
ก็ให้กำนันตำบลครูเมืองที่สนิทคุ้นเคยกับนายวิญญาผู้ก่อเหตุ

นายวิญญาก็ยอมออกมา

ตำรวจบอกว่าอยู่ในอาการเบลอ
เดินโซเซเหมือนคนหมดแรง
ทีมข่าวเราก็เข้าไปสอบถามเลยว่า

ไปไล่ฟันชาวบ้านเขาทำไม นายวิญญาตอบเสียงนุ่มๆเบา อืม
อันนี้ผู้สื่อข่าวเราบอกมานะนายวิญญาตอบเสียงนุ่มเบาว่า
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป แต่ก็รู้สึกผิดที่ทำให้คนได้รับบาดเจ็บสาหัส
บอกแค่นี้ เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบคุมตัวไปสอบสวนกันที่ม้าหินอ่อน
เอายาให้กินนะคะแล้วก็ควบคุมตัวไปฝากขังที่โรงพักหนองบัวแดง
ก็เล่าให้ฟังว่านายวิญญาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ปกติแล้วเป็นคนนิสัยดีพูดจาภัยร้อ
แต่คิดว่าน่าจะขาดยาหรือไม่ก็ไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่ง
อาการก็เลยกำเริบแล้วก็คลุมคลั่งแบบนี้
นายสงกรานปัสติน้องเขยของนายวิญญาผู้ก่อเหตุก็บอกว่า
จริงก่อนจะมาทำร้ายนางประคองกับลูก
นายวิญญาเอามีดปลายแหลมไล่แทงเขาจนบาดเจ็บด้วย
เพราะดีมีชาวบ้านมาแย่งมีดออกจากมือไปได้เขาถึงได้รีบไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยพานายวิญญาไปรักษาให้หายเด็ดขาดหน่อย
เพราะกลัวว่าถ้าหากอาการกำเริบขึ้นมาอีก
ก็จะไปเที่ยวไล่ทำร้ายคนแบบนี้ดีไม่ดี
ยังไม่รู้เลยว่าที่อาการสาหัสทั้งแม่ทั้งลูกตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง